หลายปีก่อนหลายคนทั่วบ้านทั่วเมืองติดตามละครชีวิตกันเรื่องนี้

วมไปถึงอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพในเรื่องนี้
น้องน้ำฟ้าน้องน้ำฟ้าเนี่ยหรือว่าเจ้าบุญปลูก นะน้องบุญปลูกใน เรื่องเนี่ยเออน่าเอ็นดูในเรื่องแต่บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยอย่าจำภาพว่าเป็นเด็กใสๆอย่างเดียว น้อง บอกว่าพี่ขอเถอะช่วยจำภาพหนูเป็นอ๋อ ค่ะอุ๊ยสวยขึ้นเยอะเลยอะโอ้ชอบอะน่ารัก
ภาพอื่นบ้างหนูไม่ได้เด็กอย่างเดียวนะจ๊ะ

เชื่อว่าแฟนละครน่าจะยังจำน้องกันได้อยู่กับบทบาทบุญปลูกนะฮะ

บุญปลูกนี่แหละที่ทำให้ชื่อของน้องน้ำฟ้าเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ผ่านมาเกือบห้าปีแล้วนะเรื่องนี้
สาวน้ำฟ้ายอมรับว่าไปไหนมาไหนแฟนละครยังเรียกอยู่
บุญปลูกบุญปลูกไม่เรียกเธอไม่เรียกชื่อน้ำฟ้าเลยค่ะ
ล่าสุดเจอน้องน้ำฟ้านะคะน้องขออัปเดตเกี่ยวกับงานละครหน่อย
บทบาทที่ได้เนี่ยยังคงเป็นสาวน้อยไม่แตกต่างไปจากเดิม
คือหน้าตาลุคเขาสวยใสลุคคนดีอะ
น้องน้ำฟ้าก็เลยขอประกาศตรงนี้
ผู้จัดที่เคารพรักทุกท่านคะหนูเป็นสาวแล้วค่ะ

หากว่าผู้จัดท่านไหนมีบทบาทที่ท้าทายความสามารถ
พลิกคาแรคเตอร์คนดีหวานใสของน้องนี่นะ
หนูโตแล้วนะคะโตแล้วเดี๋ยวปีนี้ก็เรียนจบแล้วค่ะใช่
ก็สามารถรับบทโตแล้วก็บทอะไรที่พัฒนาตัวเองได้ต่อไปเรื่อยเลย
เราอาจจะแบบคนรู้จักจากบุญปลูกด้วยแหละแล้วอันนั้นก็เป็นเด็ก
แล้วด้วยลุคหนูอาจจะลุคยังไงก็ยังดูเหมือนแบบเป็นเด็กใช่ไหมคะ
แต่หนูก็รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองแอบโตขึ้นแล้วนะ

จริงอยากลองเล่นนิ่งบ้าง
คือด้วยคาแรคเตอร์หนูจะเป็นคนที่อาจจะยังอาจจะยังแบบดูเด็กอะไรอย่างนี้
อาจจะภายนอกดูเด็กเป็นคนสดใสล่าเริง
แต่ว่าถ้าแบบเข้าสวมบทบาทแล้วหนูอยากแบบลองพิสูจน์ตัวเอง
โดยการแบบเออลองเล่นนิ่งโตดูบ้างก็อยากแบบได้รับโอกาสค่ะ
เป็นไงหนูโตขึ้นยังคะ
โตแล้ว โตขึ้นแล้วสวยขึ้นด้วยนะ
แต่ว่าน้องก็ยังลุคสไตล์หวานอยู่นะด้วยละครเรื่องนี้นะ
แต่ว่าเชื่อว่าเรื่องต่อไปเนี่ยผู้จัดฟังเสียงน้องมาแบบนี้แล้ว
อาจจะมีคาแรคเตอร์บทบาทแบบแซ่บก็ได้
ร้ายแล้วจะเป็นยังไงอยากรู้เลยนะ